มีรถคันหนึ่งนะครับคนที่ขับมาเนี่ย
เหมือนกับโอ้โหไปคลั่งไปเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
ไล่ชนเขาดะไปเลยนะแต่ตัวเองก็บอกว่าจะรีบพาลูกไปโรงพยาบาล ลูกเนี่ย ค่ะ
บาดเจ็บแขนหักอืมอ่าแล้วก็เหมือนกับหมดสติค่ะแต่ชนรถชาวบ้านเข้าไปเนี่ย
รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยสิบสามคันนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่ฮะ ตรงจุดนี้ก่อนนะครับ สามแยกพระประแดง นะฮะ
แล้วก็ถอยหลังแบบนี้นะครับ เมื่อวานนี้นะฮะช่วงค่ำๆนะครับ
แหวก รถไป แล้วเดี๋ยวดูกล้องหน้ารถหรือว่าภาพที่คนอื่นเขาบันทึกเอาไว้ได้นี่ครับ

นี่ฮะอันนี้เป็นภาพตอนที่ตรงสามแยก
กล้องวงจรปิดที่สามแยกจับภาพไว้ได้ว่ามาถึงพุ่งใส่เขาเลย
ใช่ค่ะคือคนแถวนั้นก็งงอะค่ะว่าจะรีบไปไหน
มีเหตุด่วนเหตุร้ายเหตุฉุกเฉินอะไรหรือเมา
คือเดาไม่ออกจริงแต่รถคันอื่นเขาโดนชนเขาเสียหาย
ใช่ต่อให้ฝนตกถนนลื่นก็ไม่ใช่พุ่งชนเขาอย่างนี้
เห็นไหมฮะมีจักรยานยนต์คันหนึ่งเขาไล่ตามไป ใช่ค่ะ
ซึ่งจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยเราได้คุยกับเขาด้วยนะครับท่านผู้ชม
คนที่ ขับรถชนเขาเนี่ยสุดท้ายแล้วขับรถไปเนี่ย
แล้วต้องพาลูกชายไปส่งโรงพยาบาลเพราะลูกชายแขนหัก
ตอนที่ไปหยุดอยู่ตรงนั้นนะครับเมื่อคืนวานนี้นะฮะสามแยกพระประแดงที่สมุทรปราการ
มีรถเนี่ยเสียหายไปทั้งหมดสิบสามคันนะครับนะฮะโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีบรอนเทาคันนี้
นะครับนายอัครวุฒิไกรศรีสมบัติอายุสามสิบเก้าปี คือคนที่ขี่จักรยานยนต์ตามไป
แต่สุดท้ายแล้วเขาต้องพาคนขับรถที่ชื่อว่านายนวพลอายุสามสิบสองปีกับลูกชาย

นายอัครวุฒิที่ให้สัมภาษณ์กับเรานะครับบอกว่าพอเกิดเหตุเนี่ยเขาเห็นอย่างนี้
เขาก็ขี่รถตามไปขี่รถไล่ตามรถของนายนวพลไป
รถขับสายไปสายมาด้วยความเร็วตลอดเวลาแล้วก็ไปเสียหลักไปชนฟุตบาท
อุ้มเด็กลงมาจากรถเป็นเด็กผู้ชายอายุประมาณสามขวบแล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือ
บอกว่าลูกผมไม่สบายลูกผมไม่สบายลูกผมแขนซ้ายหักผมต้องพาลูกไปส่งโรงพยาบาล
เด็กเนี่ยไม่รู้สึกตัวนิ่งอยู่แน่นิ่งอยู่
เขาก็เลยเอาไว้เดี๋ยวก่อน

พาพ่อกับลูกคู่นี้ขึ้นจักรยานยนต์ของเขา

แต่ไปถึงโรงพยาบาลนะฮะนายนวพลเนี่ย
ก็ยืนกอดลูกชายไว้แน่นแล้วก็โวยวาย
ไม่ให้พยาบาลเนี่ยมาเอาลูกไปรักษา
จนเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องมาเจรจาเกลี้ยกล่อม
แล้วก็พาเด็กเนี่ยไปรักษาพยาบาลได้
หลังจากนั้นก็มีตำรวจมาคุมตัวนายนวพล
ไปโรงพักอืม
เดี๋ยวท่านไปดูภาพนะที่โรงพักนะ
ตอนตำรวจมาคุมตัวไปเพราะว่าไปขับรถแล้วชน
คนอื่นเขาเสียหายไง ค่ะ

แต่ว่าลูกชายเนี่ยทางแพทย์
พยาบาลเขาก็ดูแลเรียบร้อยแล้วนะครับ

มีผู้เสียหายคนนึงนะครับบอกว่าตอนนั้นเขาก็ขับรถมาตามปกตินะฮะ
แล้วได้ยินเสียงบีบแตรยาวนะครับ
จนกระทั่งรถของนายนวพลเนี่ยก็พุ่งมาชนรถเขา
ก็คือได้ยินเสียงแต่บีบดังยาวนะครับเราก็มองแต่มองไม่เห็นรถ
สักพักหนึ่งเราก็เห็นรถพุ่งมาก็พยายามจะเบียดออกทางซ้าย
แต่ไม่ทันก็ทำให้รถคูดไปทางด้านขวา
ก็มีกันชนหลัง บังโคลนหลังประตูแล้วก็บังโคลนหน้ากันชนหน้า
ประกันก็คุยกันเกมจัดการให้
แต่ส่วนของคนขับเนี่ยตอนนั้นยังไม่เจอตัวนะครับ
มาเจอตัวตอนหลังก็รู้สึกเหมือนเขา น่าจะไม่ค่อย สุขภาพไม่ค่อยดี
ถ้าเขาไม่สบายหรือว่าเขามีอาการก็คงไม่ได้ติดใจอะไร
แต่ว่า มันอันตรายเพราะว่าในช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงที่ฝนตกด้วยแล้วก็มืด
ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับพ่อของนายนวพลนะครับ
ที่ขับรถไล่ชนรถคนอื่นนะครับบอกว่าตอนนี้ลูกชายของเขาก็ไปเฝ้าหลานชายอยู่นะ
ซึ่งหลานเนี่ยแขนหักอยู่โรงพยาบาล ก็ได้ถามแล้ว ลูกบอกว่าวันเกิดเหตุ
ก็คือเมื่อวานนี้เนี่ย พาหลานเนี่ย ไปปั่นจักรยานเล่นที่บ้านเพื่อน
แล้วอยู่ หลานก็จักรยานล้มหัวฟาดแขนกระแทกพื้นจนแขนเนี่ยผิดรูป
แล้วก็แน่นิ่งไปด้วยนะครับซึ่งคนที่ให้สัมภาษณ์เราเนี่ยคือเขาเป็นปู่
ซึ่งเขาบอกว่าพอตอนนั้นเนี่ยลูกชายของเขาก็รีบคว้าหลานเนี่ยขึ้นรถ
ขับไปส่งโรงพยาบาล ระหว่างขับรถมือนึงก็จับพวงมาลัย
อีกมือนึงก็ประคองลูกไปด้วย ทำให้ขับรถไม่ถนัด
แล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุอย่างที่เห็นในคลิปมันก็เหมือนกับชนดะไปเรื่อย
แต่ความจริงเขาต้องประคองลูกไปด้วยนะลูกชายเนี่ยมาเล่าให้ฟังตอนหลัง
ก็เล่าไปร้องไห้ไปนะเพราะว่าเป็นห่วง ลูกที่เขาบาดเจ็บอยู่โรงพยาบาล
ส่วนในคลิปที่ดูเหมือนกับว่าลูกชายของเขาจะเมาหรือเปล่า
พ่อบอกว่าไม่ได้เมานะฮะ น่าจะเป็นลักษณะของการสติแตกมากกว่า
อันนี้พ่อยอมรับเพราะว่าเห็นลูกชายของตัวเองจักรยานล้มแขนหัก
แล้วก็แน่นิ่งไปหมดสติไปต่อหน้าต่อตาก็เหมือนกับสติแตก
แล้วตอนที่ตำรวจมาพาลูกชายเขาจากโรงพยาบาลไปโรงพักเนี่ย
มันมีการล็อกตัวเกิดขึ้นไงพ่ออ้างนะพ่อบอกว่ามีการทำร้ายร่างกายลูกชายด้วย
ลูกชายก็เลยเหมือนกับไม่มีทางออกระงับสติอารมณ์ไม่ได้แล้วก็โวยวาย

ตอนที่เขาเอาตัวมาจาก ที่เกิดเหตุนะ ตำรวจ ไปไอ้นั่นเขาไปไปล็อกไปไปต่อยเขา
เอางี้ว่าทำอะไรไม่ดีกับเขาแล้วเขาก็เลยโมโหไง
ความที่เขาไม่เคยเจอแบบนี้เขาก็เลยโวยวายใส่ตำรวจ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าลูกเป็นเป็นอะไรใช่ไหมผมก็เลยลงมานั่งข้างล่างแล้วฝนมันตกด้วย
สักพักหนึ่งไอ้ลูกชายเนี่ยมันไป ไปเหยียบเหยียบเศษกระเบื้องข้างใน
เพราะรองเท้าก็ไม่มีไม่มีรองเท้าใส่แล้วก็เสื้อก็ไม่ได้ใส่นะ
ผมเห็นลูกชายผมยังตกใจเฮ้ยสภาพนี้ได้ยังไงความสติแตกมากกว่าผมว่า
ตอนแรกผมก็เห็นโวยวายผมก็ไม่ใช่หรอก ผมยังไม่เชื่อเลยว่าว่าเป็นตัวเขา
แต่จริงแล้วที่รู้สาเหตุที่เขาโวยวาย เพราะว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
เขาเครียดตรงนี้ตรงที่ตำรวจทำเขาด้วยเขาไม่มีทางออก
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่เขาโวยวายอะไรเนี่ยเขาจะให้คนไปช่วยเขา
แต่ว่าตำรวจนะก็พยายามกันแล้วก็ไม่บอกความความจริงด้วยนะว่าตัวเองทำอะไรกับลูกผม
แต่มุมหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นยุทธวิธีในการระงับเหตุของเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
อันนี้ทางตำรวจก็ต้องคือเขายังไม่ได้ออกมาชี้แจงนะนะครับอ่า
พ่อของนายนวพลก็เลยฝากขอโทษไปยังผู้เสียหายนะครับ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ก็ไปขอโทษผู้เสียหายได้บางส่วนแล้วค่าเสียหายทั้งหมด จะรับผิดชอบนะครับ
มีประกันที่จะดูแลแล้วก็ได้ตำหนิลูกชายไปแล้วที่ไปก่อเรื่องทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ลูกชายเองก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็บอกว่าเป็นบทเรียนราคาแพง ค่ะ
ตำรวจตอนนี้นะครับได้ตรวจแอลกอฮอล์ในร่างกายของนายนวพลนะครับ
ปริมาณแอลกอฮอลเป็นศูนย์นะฮะแต่เดี๋ยวจะไปเจาะเลือดเพื่อหาสารเสพติดนะครับ
เพื่อจะตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งเบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาคือขับรถโดยประมาท
ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายแล้วก็ข้อหาอลวาดในที่สาธารณะนี่นะฮะ